วันนี้แฟนข่าวของเราจะไปลอยกระทงกันหรือเปล่า
กรมประมงเขาแนะนำด้วยนะคุณผู้ชมว่า
วัสดุอุปกรณ์ที่จะมาทำกระทงเนี่ย
ใช้จากอะไรจะดีที่สุดจะดีกับสัตว์น้ำบ้าง

ช่วงเย็นๆวันนี้สักห้าหกโมงคุณผู้ชมรอดูเลยนะ
เงยหน้าบนท้องฟ้าอาจจะได้เห็นจันทรุปราคาเต็มดวงด้วย
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้ เอาใจสายบุญกันก่อนเลยคุณผู้ชมฮะใครไม่มีเวลาไปทำบุญที่วัด ทางมูลนิธิหรือสถานที่รับบริจาคต่างๆเนี่ยไม่เป็นไรนะ เพราะปัจจุบันครับในยุค ห้าจี สามารถโอนเงินทำบุญออนไลน์ สะดวกจริงๆ ง่ายดายจริงๆ ซึ่งการบริจาคให้องค์กรการกุศลแม้จะเป็นการโอนเงิน แต่คุณผู้ชม ใช้ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันนะ
โดยเงินบริจาคทั่วไปลดหย่อนภาษีได้ตามจริงไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เงินได้

และถ้าบริจาคสนับสนุนการศึกษากีฬาสถานพยาบาล

อย่าลืมขอหลักฐานใบอนุโมทนาบัตร
หรือใบเสร็จไว้แนบตอนยื่นภาษีด้วยนะ
ก็ให้หน่วยงานที่ลงทะเบียนไว้กดบริจาค
แอปธนาคารอันนี้ไม่ต้องขอใบเสร็จครับ
ส่วนใครตั้งใจไปลอยกระทงเย็นนี้ต้องรู้เหมือนกัน
เพราะว่ากรมประมงแนะนำให้เลือกใช้กระทงที่ทำมาจาก
วัสดุที่สัตว์น้ำกินได้มีอะไรบ้างล่ะ
ข้าวโพดย้อมสีคุณผู้ชมฮะนี่สีสวยเลย
ขนมปังกรวยไอศครีมแต่แต่แต่
ต้องเลือกสถานที่ลอยให้เหมาะสมด้วย
โดยกระทงรักโลกแบบนี้ควรจะนำไปลอยในแหล่งน้ำเปิดครับ

ไม่แนะนำให้ไปลอยในแหล่งน้ำปิดนะ
เช่นพวกสระน้ำของวัดหรือว่าแหล่งน้ำที่ไม่มีสัตว์น้ำเนี่ย
อย่าไปทำแบบนั้นเพราะว่ามันจะเกิดการตกตะกอนและหมักหมมครับ
ทำให้น้ำเนี่ยเน่าเสียและอาจจะทำให้ส่งกลิ่นได้นะคุณผู้ชมฮะ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับอาจารย์เจตจากมหาวิทยาลัยจุฬาครับ
ที่แนะนำว่ากระทงขนมปังกรวยไอศกรีมเนี่ย
ไม่เหมาะกับแหล่งน้ำควรจะใช้กระทงที่เก็บได้นะครับ
ย้ำอีกทีครับวันเพ็ญเดือนสิบสองวันนี้ครับจะมี
ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ก็คือจันทรุปราคาเต็มดวง
วันลอยกระทงซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่
นานๆทีจะเกิดตรงกันนะโดยเป็น
จันทรุปราคาสีแดงอิดเลยครับชมได้ด้วยตาเปล่าทั่วประเทศเลยเห็นได้ตั้งแต่ขึ้นจากขอบฟ้าเข้าคราดเต็มดวงตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที นับนับดูแล้วก็เกือบชั่วโมงนะ จากนั้นเนี่ยจะเคลื่อนออกจนสิ้นสุดปรากฏการณ์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาทีครับซึ่งถ้าไม่ได้ดูใน
วันนี้กว่าจะเกิดอีกรอบหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะกว่าจะเกิดไอ้จันทรุปราคาเต็มดวงสีแดงอิฐในไทยอีกครั้งหนึ่งรออีกสามปีข้างหน้าก็คือแปดกันยายนปีหกแปดนู่นเลย